เรื่องนี้ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมกันก่อน
ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
สำหรับแม่ปิ๋มซีโฟของเรา

อย่างนี้ก็คือเธอไปร่วมพิธีรำถวายบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เปิดแผ่นดินเปิดแผ่นดินดินแดนลับแหล่
เกาะดอนสวรรค์จังหวัดสกลนคร
เธอก็ร่ายรำไปนะคุณผู้ชมนะเห็นไหม
ระหว่างที่เธอกำลังรำรำอยู่นั้นนะ
พี่ปิ๋มเนี่ยมีอาการแปลก
เดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็หัวเราะเนี่ย

แล้วจู่เธอก็เป็นลม
ล้มพับฟุบลงไปเลยคุณผู้ชม

จุดให้หน่อย เขาจะทำอะไรตี เนี่ย ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปที่ถูกถ่ายจากเหตุการณ์จริงนะ ตายแล้ว ค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรารีบสอบถามไปหาถึงพี่ปิ๋มเลย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ปิ๋มบอกว่าตอนนั้นเธอไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ปิ๋มชัดชี้แจงกันค่ะ
คือน้ำเวิ้งใหญ่แล้วอยู่ก็มีเกาะอยู่ตรงกลาง

คือพี่ตั้งแต่ก้าวแรกที่พี่เหยียบเข้าไปพี่ก็แบบคือขนลุกอยู่แล้ว
แล้วทีนี้ตอนที่ไปลำเนี่ยเราซ้อมมาเป็นอีกท่านึง
แต่ขณะที่ลำอะ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
แล้วท่าก็ไม่ใช่ท่าที่เราแบบซ้อมมาเลย
แล้วเราเรียนเรียนนาฏศิลป์มา มันจะมีจังหวะเข่าจังหวะอะไร
เราพยายามแล้ว พยายามที่จะลงให้มันลงจังหวะ
แต่มันไม่ลงสักจังหวะ เอาเป็นว่าพี่รู้สึกตัวทุกอย่าง
ได้ยินทุกคนแต่พี่ลืมตาไม่ได้แล้วมันเกร็งแล้วมันมันปวดมาก
จนทุกวันนี้ไปหาหมอนวดก็ยังนวดไม่มันเอางี้ดีกว่า
เต้นสิบรอบเต้นทั้งวันอะพี่ยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลย
พี่ก็เลยไม่กล้าพูดว่ามันคืออะไร แต่ พี่อะรู้สึกได้แค่ว่าพี่อะบังคับตัวเองไม่ อืม อืม
อันนี้เป็นความรู้สึกจากพี่ปิ๋มเลยนะคุณผู้ชมเธอเรียนรำเรียนนัตตสินใช่ไหม
เธอก็จะรู้วิธีการร่ายรำว่าจังหวะจะเป็นยังไงยกไม้ยกมือจะต้องเป็นยังไง
แต่เนี่ยเธอบอกเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ลืมตายังไม่ได้เลย รำแปลกๆนะ

ก็อยากรู้ว่าพี่ปิ๋มไปรำบวงสวงถวายแบบนี้เนี่ยมีอะไรดีมาฝากหรือเปล่า
พี่ปิ๋มบอกอย่างนี้ดูที่มือตอนพี่รำก็แล้วกัน
อุ๊ยไม่อยากจะใบ้อะไรเลยอะ

ไม่บอกให้ดูว่าพี่ปิ๋มเขาร่ายรำเป็นยังไง
มือปกติเวลารำเราก็ต้องรำแบบนี้
แต่ว่าพี่ปิ๋มบอกว่ามือเขาเนี่ยบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้
มือเป็นยังไงคุณผู้ชมก็ตั้งใจดูกันเอาเองแล้วกันจากคลิปนะคะ
ดูเองนะคะอันนี้งานนี้ก็ต้องดูเองเหมือนกันนะคะ